พาไปดูพี่น้องทะเลาะกันที่บุรีรำกันหน่อยนะคะ
แต่ว่ามันไม่ใช่การทะเลาะกันธรรมดาค่ะ
เพราะว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องต่างพ่อ
แต่ทะเลาะกันถึงขั้นฝ่ายคนที่เป็นน้องอะค่ะ
เอาไม้หน้าสามเนี่ยฟาดใส่หน้าพี่ชาย
ทุบจนอาการสาหัสนอนสมโรงพยาบาลอยู่สามวัน

ใหญ่แล้วก็หนาขนาดนี้ฟาดเข้าไปกลางหน้าเลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยพี่ชายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสค่ะ

นี่คือที่วัดธรรมสมบูรณ์นะคะที่ตำบลบ้านยาง
ผู้ตายคือนายสวัยสินสิริหรือว่าในติ๊กอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ชาวบ้านครอบครัวเพื่อนเพื่อนญาติญาติเนี่ยก็มา ไว้อะไรกันนะคะ

คนก่อเหตุเนี่ยคือนายอนุเทพฉินนอก
หรือนายโอลานน้องชายต่างพ่อ

เหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกันเนี่ยคือ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ
ทะเลาะกันแล้วก็เอาไม้หน้าสามท่อนเมื่อสักครู่เนี้ย
ตีหน้าพี่ชายตีตามลำตัวพี่ชายจนสุดท้ายพี่ชายเสียชีวิต
ได้คุยกับคุณป้าของผู้ตายค่ะ
คุณป้าถวินบอกว่าสองคู่นี้เนี่ยเป็นพี่น้องต่างพ่อ

พ่อฝ่ายพี่ชายก็คือฝ่ายพ่อผู้ตายเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนพ่อของฝ่ายน้องชายหรือคนก่อเหตุก็หายสาบศูนย์
แม่ก็เสียชีวิตไปหลายปีแล้วเหมือนกัน
สองคนนี้อยู่ด้วยกันแต่อยู่กับคุณตานะคะ
ตาเนี่ยมีการโอนที่ดินหนึ่งไร่ให้กับพี่ชายเอาไว้
หลังจากที่แม่เสียชีวิตเพราะน้องชายไม่ค่อยอยู่บ้าน
จนกระทั่งตาเสียชีวิตค่ะก็สั่งเสียบอก
อ้าวพี่น้องแบ่งที่ดินกันคนละครึ่งบ้านคนละหลังนะ
แต่นายโอลานไม่ค่อยพอใจค่ะก็ออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ปล่อยทิ้งบ้านให้รกร้างในติ๊กพี่ชายเลยให้คนอื่นมาเช่าบ้าน
หวังว่าจะเก็บเงินให้น้องใช้เพราะว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเอาการเอางานเท่าไหร่
แล้วก็มีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเคยติดคุกคดีรักทรัพย์อีก
ออกจากคุกมาเนี่ยสามเดือนเอง พอออกจากคุกมาปุ๊บก็ชอบมาถามถ่ายเรื่องแบ่งที่ดิน
พี่ชายก็บอกก็หาเงินมาสิจะได้เอาไปโอนที่ดินกัน
ได้แล้วจะได้มาโอนเพราะมันโอนเปล่าไม่ได้มันต้องเสียค่าโอน อืม
นายโอลันก็เลยไม่พอใจอีกวันเกิดเหตุ
ในติ๊กพี่ชายขับรถกระบะมาหาที่บ้านในสภาพเลือดเต็มใบหน้าเลยค่ะแล้วบอกว่าโดนน้องเอาไม้ฟาดหน้าทุบตี
ว่าเออมึงทำตัวดีๆเดี๋ยวกูจะแจกให้มึงไปทำงานได้เงินมาให้มึงเดี๋ยวกูจะไปโอนให้ จ้า แต่ คือจะแบ่งที่ให้ อืม

บ้านก็ให้เขาเช่าไอ้พี่นะให้เช่า ว่ามึงกินค่าเช่าก่อนแล้ว

บ้านทวดก่อน บ้านมึงก็ให้เขากินมึงก็กินค่าเช่า ว่าอย่างนี้ ไอ้เจ้าน้องไม่ยอม
สงสารสงสารคนนี้

อืม

เปิดประตูปุ๊บ ลงมา

มันบอกว่าไอ้โอลานมันตี
อืม

ไปถึงเนี่ยเจอสภาพเปรย์นะ

เราถือให้ดูเนี่ยนะคะตอนแรกอะเนาะ บ้านก็ถือว่าค่อนข้างรกค่ะ
เขาบอกว่าพอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยตำรวจก็จับตัวนายโอลานไปดำเนินคดีข้อหาฆ่า
และทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้ว
ส่วนตัวโอลานก็ไม่มีใครไปทำเรื่องขอประกันตัวตอนนี้ก็ติดคุกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ